ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงความรักที่บริสุทธิ์
ความรักจากแม่คือคำตอบเดียวที่ไม่มีใครปฏิเสธได้
แต่ถ้าความรักที่ลูกได้รับเป็นความรักของคนที่ไม่ใช่แม่แท้
ความรักนี้จะเทียบเทียมรักบริสุทธิ์ได้หรือไม่

ทุกวันนี้หนูเป็นห่วงอนาคต ว่าจะมีเงินส่งเสียเลี้ยงลูกสองคนหรือเปล่า
แล้วหนูก็เป็นห่วงแม่ แม่เป็นหลายโรค
ห่วงว่าจะมีเงินพาแม่ไปหาหมอหรือเปล่า
กับลูกคือกำลังใจที่ทำให้หนูสู้ชีวิตได้ถึงทุกวันนี้
เหนื่อยยากลำบากแค่ไหนหนูก็จะสู้
ครอบครัวหนูอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดห้าคน
มีหนู มีแฟนหนู ชื่อคน
หนูอยู่กับแฟนมาแปดปีแล้วค่ะ

คนโตชื่อน้องกันตอนนี้ก็ห้าขวบแล้วค่ะ
อีกคนนึงคนเล็กชื่อน้องฟางค่ะ
ตอนนี้เพิ่งได้ห้าเดือนค่ะ
และหนูก็มีแม่อยู่ด้วยชื่อแม่ลิค่ะ
จริงแล้วแม่เขาก็ไม่ใช่แม่แท้ของหนูค่ะ
เขาเป็นพี่สาวของแม่
พอแม่เขาคลอดหนูออกมา
แม่เขาก็ทิ้งหนู ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ
หนูก็ต้องอยู่กับป้าที่หนูเรียกแม่ลิ
แม่ลี่เขาก็เลี้ยงหนูตั้งแต่แรกเกิด
สมัยก่อนตอนน้องนุ่นเล็กไปร่อนทอง
ก็พาไปด้วยอุ้มกันไป
เดินไปเดินกลับทางระยะประมาณสามกิโล
พอได้กินประทังชีวิตไปวัน
ตอนนั้นแม่ลิเขาก็ไปหาร่อนทองในเหมืองทอง
หนูก็ไปช่วยเขาตั้งแต่เล็ก
แม่เขาเลี้ยงให้ความอบอุ่นกินมั่งอดมั่งก็มีความสุขค่ะ

ที่โตมาได้ถึงทุกวันนี้ก็แม่ลิเนี่ยแหละค่ะ
ที่คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้หนู
อยากกอดเขา อยากบอกรักเขาเหมือนแม่ทุกคน
ตอนอนุบาลค่ะแม่ก็ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละสองบาท
หนูก็ต้องมานั่งมองหน้าเพื่อนกินขนมกลับบ้านไปหนูก็ไปบอกเขา
สมัยก่อนฉันเป็นคนติดเหล้า หาตังค์มาได้ก็ไปกินเหล้าหมด

ฉันก็ตัดสินใจเลิกเล่า
เขาเอาเงินจากที่เขากินเหล้าอะค่ะ

ไม่ให้ไปมองคนอื่นเขากินขนมนะลูก
เมื่อก่อนนี้ไปรับจ้างทำงานที่เมืองทอง

เพราะว่าตอนนั้นไม่มีเครื่องมือ

แม่ก็ไปดาวน์รถเครื่อง
แฟนก็มีเงินไปดาวน์รถเก่งมือสอง
ตอนนั้นชีวิตก็พอมีอยู่มีกิน

ก็คิดว่าอาชีพนี้น่าจะดี
ทำงานรับจ้างอยู่ในเหมืองทองประมาณสองปีครับ
อยากจะได้ตังค์ที่มันเยอะขึ้นนะครับ
เลยตัดสินใจเอารถสองคันไปเข้าไฟแนนซ์ครับ

ซื้ออุปกรณ์ที่เขาทำกันในเหมืองครับ
ทำได้อยู่ประมาณสามเดือน
เขาก็ประกาศปิดเหมืองแร่ทองคำ
ตอนนั้นกุ้มใจมากถึงกับนอนไม่หลับ

ทุกวันนี้ก็ยังต้องส่งไฟแนนซ์ที่ไปกู้มา
อยู่ประมาณเดือนละสองพันกว่าบาท
ชีวิตครอบครัวหนูก็กระท่อนกระแท่นค่ะ
หนูก็ต้องไปหารับจ้างเขา
ถากหญ้าฟันป่า

มันแรงเขาก็ไม่มีงานจะให้ทำ
แล้วตอนเวลาไม่มีใครมาจ้างมาทำงานนี้
ผมก็ไปหาปลาหาหนูมาให้แฟนทำไปขายครับ
เวลาพ่อไปตกปลาหนูก็ไปช่วยหาปลาด้วยครับ
หนูยังถือเบ็ดให้พ่อแล้วหนูก็รอปลามามากินเบ็ด
แต่มันก็ไม่มาสักตัวเลย

เราก็ไปหารับขนมรับกับข้าวมาขาย
บางทีก็ไปหารับซื้อข้าวโพดเข้ามาต้มใส่ถุงขายครับ
แล้วก็จะขี่รถเครื่องไปเล่ขายตามบ้านตามหมู่บ้าน
บางทีก็ รถมันก็เสีย ก็ต้องเข็น
พอเวลารถเสียกลางทางเขาก็เข็นมาก็เห็นเขาแล้วก็สงสารครับ
ผมก็เป็นห่วงนุ่นนะครับไม่อยากให้เขาลำบาก
ไม่อยากให้ไปขี่รถร่อนขายของอะไรอย่างนี้

ส่วนแม่เขาก็หารายได้เสริมไปเกี่ยวย่าคาเอามาสานไผ่ย่าคาขาย
หนูไปช่วยยายเกี่ยวแฝกแล้วหนูก็โดนแฝกบาดด้วย

หนูเป็นลูกคุณยายหนูต้องอดทนครับ
ไปเอาย่าไปเกี่ยวย่าที่ทุ่งนา
กลับมาแล้วก็เอามาตาก ได้สองแดดสามแดดแล้วก็เอามาไพ
พอได้ค่าขนมก็ค่าซื้อไข่ให้หลาน
หนูก็เป็นห่วงเขาค่ะกลัวเขาจะไปเป็นลม
ตอนนี้เขาก็เป็นโรคไตวายระยะที่สาม
บางทีแกปวดท้องติดกันเจ็ดวัน
แล้วก็เป็นทาราซีเมียต้องให้เลือดอยู่ประจำค่ะ
พอช่วงสองปีหลังชวนเขาไปหาหมอ
แม่เขาก็ไม่ยอมไปเพราะว่าไม่มีเงิน
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะเอาเงินมาลงทุนค้าขาย
ชีวิตคงจะดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องมารองานรับจ้าง
แล้วก็อยากจะซ่อมรถให้มันดีขึ้นเพื่อหารายได้เสริม
เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูลูกให้ลูกมีอนาคตที่ดี
แล้วก็จะได้มีเงินพาแม่ไปหาหมอ
อยากให้เขาสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนาน

ขอต้อนรับครอบครัวน้องนุ่นจากจังหวัดพิจิตรครับ
นุ่นคนสวัสดีครับแม่สวัสดีครับเด็กน้อยสวัสดีครับลูก
แม่ของนุ่นจริงแล้วเป็นอะไรกับแม่ลิ
เป็นน้องสาวค่ะ พอดีว่าพอแม่เขา คลอดหนูออกมาค่ะ
เขาก็มาฝากแม่เลี้ยง
เขาก็จะขึ้นไปทำงานกรุงเทพค่ะ
พอขึ้นไปทำงานกรุงเทพได้ประมาณห้าเดือน
เขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยค่ะ
ป้าลิเนี่ยค่ะเขาก็คิดว่าแม่ของหนูน่าจะทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงแล้วล่ะค่ะ
แม่ลิ เลี้ยงนุ่นมาตั้งแต่กี่ขวบครับ

น้องนู่นนี่ก็ยังเล็กอยู่ต้องอุ้มไปด้วย
ไปกลับทางระยะสามกิโลจ้ะ
แล้วก็จะตะพายอุปกรณ์พวกขวดนมพวกพ่ออ้อมไปให้น้องด้วยจ้ะ
ไปถึงที่ร่อนทองแล้วแม่ทำไงอะครับ
ก็เอาน้องไปวางไว้
ก็จะมีพวกกระสอบพวกอะไรก็เอามาทำที่คุมให้เอาเขาวางไว้ไม่ให้ห่างตา
จากร่อนทองแล้วก็ยังมีอาชีพดำนาด้วยไหม

แล้วนุ่นก็ต้องไปกับแม่อยู่อย่างเงี้ยติดกระเตงกันไปอย่างเงี้

ก็เอาน้องไปแฝนมีผ้าขม้าผืนนึงไปแฝนไว้ที่ปวก
เอาน้องใส่ผ้าขม้าไว้ เอาเชือกไปขึง ทำเหมือนเป ไว้บนหัวปวกแล้วก็ลงไปดำนา
ถ้าเขาร้องทีก็ทำไงก็ต้องวิ่งขึ้นมา
ต้องต้องต้องวิ่งขึ้นมา เอานมให้เขากินจ้ะ
ตอนนั้นนุ่นกินนมอะไรครับแม่
ก็ไม่มีตังค์ซื้อก็เลยหุงข้าวหม้อเตาถ่าน รองน้ำข้าว ใส่น้ำตาลทรายให้นุ่นกินจ้ะ
นุ่น ภาพจำของนุ่นเลยตั้งแต่เล็กมาลูกจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้
เขามอบความรักที่ ที่มีแต่สิ่งดีๆให้ค่ะ
นุ่นเริ่มทำงานช่วยแม่ตั้งแต่กี่ขวบจำได้ไหมลูก
เขาตักทองใส่ถังมั่ง เอาจานไปนั่งร่อนเล่นมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยเขา กลัวเขาเหนื่อย
จากตามไปร่อนทองแล้วเห็นบอกว่านะลูก
เห็นบอกว่าตอนสมัยเด็กที่ไปโรงร่ำโรงเรียนอย่างนี้
นุ่นก็ไม่มีสตังค์ไปกินโรงเรียนบางวัน
ค่ะ ไปโรงเรียนเมื่อก่อนนี้แม่เขาติดเหล้าจ้ะ
ตังค์เขาก็ไปกินเหล้าหมดเขาก็ไม่ค่อยเหลือตังค์
เขาก็ให้ตังค์หนูไปโรงเรียนวันละสองบาท
ตอนสมัยสาวแม่ติดเหล้ามากเลยเหรอครับ
ติดมากจ้ะแบบไม่ได้กินก็อยู่ไม่ได้จ้ะ

ตอนที่น้องนุ่นบอกว่าแม่ให้หนูไปกินขนมวันละบาทสองบาท
หนูกินหมดแล้วหนูก็ไปมองหน้าเพื่อน

คนข้างบ้านเขาบอกว่าถ้าหิวคือกินข้าว
คือให้ท้องเราอิ่มไว้แล้วมันจะไม่หิว

หนูบอกแม่ทนหน่อยนะสู้หน่อยนะ
เพราะว่าการเลิกเล่ามันก็ยากหน่อย
แม่ทำอย่างนี้มานานแค่ไหนใช้เวลานานแค่ไหน

ไอ้นุ่นพอแม่เลิกแล้วหนูเป็นยังไงบ้างกับคุณภาพชีวิต
ดีใจมากเลยค่ะที่แม่เขาเลิกได้
เราก็มีเงินไปกินวันละห้าบาทสิบบาทเหมือนเพื่อน
แม่ล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เลิกเล่าแล้ว

ก็ชีวิตดีขึ้นดีใจที่เรามีเงินให้ลูกกิน

แม่ทำอาชีพร่อนทองมาตั้งแต่นุ่นยังเด็กจนโต
ตอนที่ร่อนทองถือว่าเลี้ยงครอบครัวเราพอได้ไหม

พอมีเงินเก็บไปดาวน์รถเครื่องจ้ะ

จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันบูมมากอะครับ
กลับมาคุยกันว่าจะลงทุนทำเป็นของตัวเองครับ
จะไปดาวน์เครื่องมือดาวอีโก้ง
ดาวเครื่องมือการโม่ทองอะไรพวกนี้

จะได้จะได้เยอะกว่านี้ครับ
เพราะว่าถ้าใช้มือร่อนเนี่ยอย่างที่แม่ทำเนี่ย
ก็คือมันจะได้น้อยแล้วมันก็จะหาได้น้อย
แต่คนอื่นแสดงว่าบ้านอื่นเขามีเครื่อง
บ้านอื่นเขามีเครื่องเขาก็ได้กันเยอะครับ

เราไปส่งเยอะเราก็ได้เงินเยอะอย่างนี้เหรอ?

ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งไปเข้าไฟแนนซ์

หลังจากนั้นต่อมาอีกสามเดือนเขาก็ประกาศปิดเขาปิดเมืองครับ
ทีนี้ก็เคว้งเลยมันยังไม่ได้ทุนคืนเลยแบบนี้
ไฟแนนซ์รถเก่งรถเครื่องก็มาตาม เราก็เครียด
เห็นบอกว่าลำบากเคยอดข้าวกันหลายวัน
แล้วใครที่ต้องออกไปไปรับจ้าง
พอรู้ว่ากับข้าวข้าวไม่มีกินแม่เขาก็ออกไปหารับจ้าง
ครั้งหนูก็บอกเขาว่าไม่ต้องไปหรอกแม่
มันไม่มีก็ไม่ต้องกินอะไรประมาณนี้
ตอนนี้แม่เขาก็รั้นค่ะเขาก็จะไป
หนูก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูไปส่ง
หนูก็ไปส่งเขาที่ทำงาน
ตอนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าหนูกำลังมีเด็กน้อย

พอวันนั้นพอตกประมาณสักเที่ยง
ก็แม่เขาก็โทรมา บอกว่าแม่เวียนหัวให้มารับหน่อย

หนูก็ขี่รถขายของเนี่ยแหละค่ะ
ก็รีบตกใจตกใจก็รีบขี่รถก็ไปรับแม่
แล้วทางมันก็ไม่ค่อยดีมันเป็นคอนกรีตด้วยลูกรังด้วยจ้ะ

ก็รถล้มเราก็ตกใจกลัวแม่จะเป็นอะไรเยอะ
แม่ก็ตกใจกลัวว่าหลานกับลูกจะเป็นอะไรจ้ะ
แม่ก็ห่วงว่าลูกกับหลานเป็นอะไรบ้างคือไม่ได้ห่วงตัวเองเลยวันนั้นน่ะ
ไม่ได้ห่วงตัวเองห่วงลูกมาก
แล้วตอนนี้ล่ะลูกรายได้หลักของครอบครัวเราเลยมาจากไหนณปัจจุบันนี้
ก็รับจ้างทั่วไปค่ะ แต่มันก็ไม่มีทุกวัน
เอาแล้วอย่างถ้าไม่มีงานอย่างนี้แล้วพวกหนูเอาเอาเงินที่ไหนมาจุนเจือกันล่ะลูกแล้วเอาเงินที่ไหนให้เด็กไปโรงเรียนกัน
คือตอนไม่มีงานว่างงานผมก็จะไป ออกไปหาดักหนูหาปลา
พอได้มาก็เอามาให้แฟนไปทำขายครับ
ตากับพ่อป่ะ เคยเคยครับ น้อง

โหเด็กน้อยแล้วมีเห็นบอกมีข้าวโพดต้ม

โพดผมก็เลยรับซื้อมาซื้อมาให้แฟนต้มขายใส่ถุง
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่แต่แค่ข้าวโพดต้ม

เราไม่ได้เหมือนเราไม่มีทุนอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ถามว่าจะเอาขนมเอากับข้าวไปขายไหม

เพราะว่ามันบ้านนะคะเอาของเขาไปแล้วอะยังไงก็พยายามต้องขายให้หมด

ลิล่ะครับตอนนี้แม่ช่วยทำงานอะไรกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย

แล้วแม่แม่ไปเอาย่าที่ไหนมาสาร
ถ้าไม่มีคนเอามาเราก็ไปเกี่ยวเองจ้ะ
เห็นบอกว่าตอนไปเกี่ยวตัวเล็กไปด้วยเหรอ?

อันนี้เขาก็ช่วยทำกับข้าว มั่งช่วยช่วยทุกอย่างครับ

ทำอะไรได้บ้างลูกกับข้าวทำอะไรได้บ้างครับ

เขาบอกว่าเห็นแม่เหนื่อย
ไม่ให้ทำเขาก็จะทำเขาก็จะรั้นทำ
ใครมีโรคประจำตัวบ้างในบ้านหลังเนี้ย

เป็นโรคไตระยะที่สามจ้ะแล้วก็เลือดซิด
เป็นทาราซีเมียค่ะ หนูก็เป็นทาราซีเมีย
เป็นด้วยจ้ะแล้วหนูต้องทำยังไงอะ

แม่ครับแล้วแม่ตัวแม่แม่กินยาแม่อะไรอยู่ป่ะครับตอนนี้
หมอไม่ให้กินยาอะไรเวลาเวลาปวดก็คือกินยาพารา
เป็นไตอีกแล้วไตแม่ระยะที่สามได้ยังไงครับ

ไม่เคย ไปรักษา เลยค่ะ ที่ไป หาหมอก็ ไม่เคยได้ฟอก
หมอเขาไม่เอายาให้กินแต่เขาก็ไม่ให้ซื้อยาพวกยาหม้อยาอะไรจ้ะ
นุ่น แล้วตอนนี้มีหนี้อะไรกันบ้างครอบครัวของเราอะหนู
ก็ยังเป็นหนี้ไฟแนนซ์อยู่จ้ะสามหมื่นกว่าค่ะ

จะเอาไปลงทุนรับของมาขายจ้ะ

เวลาเขาไปขายจะได้ไปได้ทีละเยอะครับ ก็
มันก็ยังน้ำหนักมันยังพอไปกันได้
มันจะได้บรรทุกของไปขายได้ตามเยอะหน่อย
นะหนูเนอะ ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าต้องเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด
ลูกสาวคนนี้ก็จะขอสู้สุดกำลังกายที่มีเพื่อแม่และครอบครัว

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องนุ่นจากจังหวัดพิจิตร

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวน้องนุ่นจากพิจิตรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้อง
ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อสี่คนพอดีเลยในวันนี้นะครับ
แค่คนละข้อถ้าไม่พลาดหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องนุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้านุ่นมั่นใจเรื่องไหน
นุ่นตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งข้าวโพดต้ม เรื่องที่สองฟุตบอลเรื่องที่สาม ตั๊กกะแตน
ชนลดาเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสาม

บ้านเรานี่ใครเป็นคนเริ่มว่าให้เริ่มขายข้าวโพดต้ม

แสดงว่าแถวนั้นเขาชอบบริโภคกันข้าวโพดข้าวเหนียวเกี่ยวกับข้าวโพดต้มนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้าวโพดสองเข่งนะครับแล้วก็มีรังให้มีกิโลชั่งน้ำหนักให้
เอาล่ะเดี๋ยวเราปอกเปลือกข้าวโพดกันง่ายนะครับ
แต่มันก็เป็นอาชีพที่หนูกำลังทำอยู่ด้วยนะครับ

พี่คนเชิญครับ โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือปอกเปลือกข้าวโพดจำนวนสิบห้ากิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
ขั้นตอนแรกของการนำข้าวโพดมาต้มคือต้องปอกเปลือกก่อน
เวลาปอกเปลือกก็จะปอกเปลือกกับแฟนค่ะ
พอเจอโจทย์ข้อนี้ทำได้แน่นอนค่ะ

พร้อมแล้ว เริ่มครับ
วันไหลรอดกว่า๖ฝั่ง

หกฝักแล้ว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

เขาจะรู้เลยนะฮะว่าจับตรงไหนแล้ว
ตรงไหนอะไรยังไงกันนะครับตอนนี้นะฮะแต่ดู
ทุกคนนี้แบบคล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะครับ

แต่เห็นสองคนเนี่ยนะฮะคือเขารู้เลยว่าจับตรงนี้ฉีกออกมา

ถ้าเป็นพวกเราก็แกะได้หลายครั้งเลยกว่าจะออกทีละอันนะครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับ
นุ่นจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่แม่ลินะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ลิ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องก็คือเรื่องฟุตบอล ตั๊กกะแตนชนระดา บ้านของเรา ความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสาม

บ้านของเรานะครับขอเชิญแม่ลิมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

ที่บ้านเราเนี่ยของเล่นน้องกันเยอะไหมแม่

รถเด็กเล่นคันนี้ ซื้อมานานหรือยังครับ
เขาให้มาเมื่อน้องฟางเกิดจ้ะสี่เดือนได้แล้วจ้ะ

แม่เคยลงไปขี่รถคันนี้เล่นไหมครับ

น้องฟางลงมั่งไม่ลงมั่งจ้ะ

เอาละคำถามอยู่ที่รถคันนี้แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรียงตำแหน่งสีของปุ่มรถเด็กเล่นคันนี้ให้ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวสีน้ำเงินสีแดง

สีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสีน้ำเงินสีแดงสีเขียว
และตัวเลือกที่สี่สีแดงสีน้ำเงินสีเขียว
รถคันนี้ก็จะมีปุ่มสีน้ำเงินสีเขียวสีแดง
แต่แม่จำไม่ได้ว่ามันเรียงยังไง

ตัวเลือกที่หนึ่งจ้ะสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงจ้ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงครับ
มะลิมะลิจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

มงคลและจะเลือกเรื่องไหนให้มงคลครับ

นั่นก็คือเรื่อง ฟุตบอล ตั๊กกะแตนชนระดาและความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสาม

ขอให้โชคดีครับขอเชิญมงคลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โทนเชียร์ทีมอะไรอยู่ครับ

โอ้ถ้าสิบปีขึ้นแสดงว่าต้องมีนักกีฬาในดวงใจล่ะ

ก็ชอบครับเขาเล่นเป็นสไตล์ดีครับ
เชียร์มาตั้งแต่ตอนนั้นมงคลอายุเท่าไหร่ สิบแปดสิบเก้า

น่าจะประมาณยี่สิบกว่าไม่ไม่แน่ใจ
ไลอันกิ๊กซ์เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะระดับตำนานของทีมแมนยู
โดยเล่นให้กับทีมยาวนานมาถึงยี่สิบสี่ปี

ครับเพราะฉะนั้นคำถามอยู่ในใจเลยครับ
และอยู่กับไอดอลของมงคลนี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปัจจุบันไรอันกิ๊กซ์ อายุกี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิบสี่ปี
ตัวเลือกที่สองสี่สิบห้าปี

ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเจ็ดปี
ผมชอบแรงกิ๊กมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
ผมรู้ว่าเขาใส่เสื้อเบอร์

เป็นกำลังใจให้ผมตอบถูกด้วยนะครับ
ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเจ็ดปีครับ
ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเจ็ดปีครับ

เหลือสมาชิกในบ้านอีกหนึ่งท่าน
คนจะเลือกเรื่องไหนให้น้องกันขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องตั๊กกะแตนชนระดา
และความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสาม
ความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสามครับ
ความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสามนะครับ

ขอเชิญน้องกันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบกินผักหรือผลไม้ไหมครับลูก

เพราะว่ามันอร่อยดีครับ

ผักอะไรบ้าง ผักของลูกชิ้นครับ
ผักลูกชิ้นมันไม่ใช่ลูก
อันนั้นอันนั้นเป็นของกินนะลูกนะลูกชิ้นทำจากเนื้อสัตว์
เด็กจะไม่ค่อยชอบถูกกับผักนะฮะ

เด็กน้อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องผักและผลไม้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เนื้อในของผักและผลไม้ชนิดใดมีสีต่างจากชนิดอื่น
ตัวเลือกที่หนึ่งทัพทิม
ตัวเลือกที่สองฟักทอง
ตัวเลือกที่สามทุเรียน

หนูรู้จักส้มแตงโมทุเรียน
หนูคิดว่าหนูจะตอบถูกครับ
ครับ One, two.
เลือกที่สามทุเรียนครับ
ตัวเลือกที่สามทุเรียนครับ

ลุ้นกันว่าครอบครัวของน้องนุ่นนะครับ
จากจังหวัดพิจิตรจะพิชิตเงินล้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องนุ่นจากพิจิตรนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

รับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
ที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โบนัสหลังตู้สี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วย
เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้น

ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องความรู้ทั่วไประดับชั้นอนุบาลสามครับ
พ่อไปตกปลาหนูก็ไปช่วยหาปลาด้วยครับ หนูไปช่วยยายเกี่ยวแฝกแล้วหนูก็โดนแฝกบาดด้วย เจ็บเจ็บอยู่หน่อยนึงครับ หนูเป็นลูกคุณยายหนูต้องอดทนครับ และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
เนื้อในของผักและผลไม้ชนิดใดมีสีต่าง

ตัวเลือกที่สามทุเรียนครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

แต่อย่าเพิ่งใจเสียนะฮะเพราะว่าเนื้อในของผักและผลไม้นะฮะ
ที่บอกว่าต่างจากชนิดอื่นนั่นก็คือทัพทิม
ลุ้นกันต่อเลยครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะฮะจากเรื่องฟุตบอลครับ
แล้วตอนเวลาไม่มีใครมาจ้างไปทำงานนี้ ผมก็ไปหาปลาหาหนูมาให้แฟนทำไปขายครับ
ผมก็เป็นห่วงนุ่นนะครับไม่อยากให้เขาลำบาก ไม่อยากให้ไปขี่รถร่อนขายของอะไรอย่างนี้

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือปัจจุบันไรอันกิ๊กซ์ อายุกี่ปี
ตัวเลือกที่สี่ สี่สิบเจ็ดปีครับ

ถูก

เย้
ปัจจุบันนะฮะไรอันกิกส์อายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีรอยยิ้มแล้วนะครับ
ครอบครัวของน้องนุ่นจากจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะฮะ
บาทกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เลยนะ มาลุ้นกันต่อจากเรื่องบ้านของเราครับ
สมัยก่อนฉันเป็นคนติดเหล้า
ฉันก็ไปรับจ้างร่อนทองได้วันละร้อยสองร้อย
หาตังค์มาได้ก็ไปกินเหล้าหมด
พอนุ่นก็พูดอย่างนั้นรู้สึกว่าทำไมให้เขาอดหยาก

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เรียงตำแหน่งสีของปุ่มรถเด็กเล่นคันนี้ให้ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงจ้ะ

ถูก
ถูกครับ

ตำแหน่งสีของปุ่มรถเด็กเล่นนะครับ

สีเขียวสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

วันนี้เราต้องได้ลุ้นเงินแสน นะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยนั้นก็คือเรื่อง

ว่าจะมีเงินส่งเสียเลี้ยงลูกสองคนหรือเปล่า

ห่วงว่าจะมีเงินพาแม่ไปหาหมอหรือเปล่า
กับลูกคือกำลังใจที่ทำให้หนูสู้ชีวิตได้ถึงทุกวันนี้
เหนื่อยยากลำบากแค่ไหนหนูก็จะสู้
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปอกเปลือกข้าวโพดจำนวนสิบห้ากิโลกรัม

น้องนุ่นทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
เวลานะฮะให้ไว้ว่าสามนาที
คนผัวเมียใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบแปดวินาทีครับ

ทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แสนและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอกครับ
วันนี้นะครับได้มีโอกาสขายถึงสามตู้ด้วยกัน
กุญแจดอกที่หนึ่งจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจดอกที่สามครับหยิบครับ
เป็นคนเลือกให้พ่ออ้าวหนูไปนั่งรอประจำที่ลูกไป
กุญแจแต่ละดอกนะครับมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีต่อหนึ่งดอกนะฮะ
ดอกรวมเป็นหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนั่นเองพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ออกป้าย

ยังเหลืออีกหนึ่งตู้นะครับ
แล้วครับสองตู้แล้วครับเหลือหนึ่งตู้ครับ เวลา
ออกแล้วครับ

กลับไปบ้านเท่าไหร่
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ

มาลุ้นกันต่อนะครับว่าตู้โบนัสหมายเลข

ตู้โบนัสหมายเลขสี่นะครับ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

อย่างที่บอกครับว่าเรามีโบนัสให้กลับไปบ้านนะฮะ

ครอบครัวน้องนุ่นจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยครับ
และข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

จะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนลูก
จะไปซ่อมรถเครื่อง
แล้วก็ไปลงทุนรับของมาขายค่ะ

แล้วถ้าเหลือก็จะพาแม่ไปหาหมอค่ะ

เรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ
ดูแลสุขภาพกันมันจะได้มีกำลังกายกำลังใจที่ดีกัน

คืออาวุธที่จะทำให้ทุกคนฝ่าวิกฤตชีวิตไปได้

ก็คงจะเป็นเกราะป้องกันให้กับทุกคนเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปได้
เราร่วมกันเป็นพลังให้กับครอบครัวน้องนุ่นจากจังหวัดพิจิตรได้ผ่านพ้นทุกข์ยากนี้ไปด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวนี้ไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย
ช่วยเถอะครับเพราะครอบครัวเขายังลำบากเหลือเกิน
และเราจะได้มีความสุขและได้อนิสงผลบุญไปด้วยกัน

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ที่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่แค่สิ้นปีนี้
เขาจะขายก็ให้เราหาที่อยู่ใหม่จ้ะ

พอมาช่วงเศรษฐกิจไม่ดีขายไม่ได้

ถ้าใช้เขาไม่หมดก็ติดคุก
ปีนี้ต้องหาเงินให้ได้เจ็ดหมื่นนะคะ
จัดกับข้าวใส่ถุงจำนวนเจ็ดชุด
ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ป้าเอี่ยงทำได้หรือไม่ได้ครับ
หนึ่งแสน
โปรดติดตามตอนต่อไป